บอกว่าเป็นเงินที่คุณยายอายุเก้าสิบ

แล้วแกจำไม่ได้ด้วยว่าฝังไว้เยอะแค่ไหน

มีบางส่วนขอไปแลกกับทางธนาคารแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะมีผู้ใช้แอปพลิเคชัน

ก็เป็นแบงค์พันธุ์นะคะแต่สภาพมันเก่ามันขาด
แล้วเนี่ยค่ะเอาไปแลกกับทางธนาคาร

เพราะว่าคนดูคลิปนี้เยอะมากนะคะ

ไปพบกับเจ้าของเงินค่ะ

อายุเก้าสิบห้าแล้วนะคะ

แล้วก็เจออดีตลูกสะพ้ายนางลำเพียน

เนี่ยยายฝังเงินไว้ตรงนี้คุณยายใจดีจังเลยอะ

นี่นี่ตรงนี้ใช่ไหม พาไปดูจุดฝังเงิน

ย่อนลงไปปีนี้ฝนมันตก
เยอะแบงค์พันธุ์ที่หย่อนลงไป

ยายจำไม่ได้ว่าหย่อนไปกี่ครั้ง
ยายจำไม่ได้ว่าหย่อนไปกี่บาท

มันก็เลยเปียกมันก็เลยผูอะค่ะ

ก็เป็นลูกสะพ้ายแหละเนาะพอสามีเสียชีวิตไปก็ไปมีครอบครัวใหม่

วันนั้นน่ะเอาแบงค์แปดใบกับอีกครึ่งใบ
แลกที่ธนาคารที่อำเภอพนมดงรักนะคะ
แต่รอปภบอกว่าแนะนำให้ไปธนาคารของรัฐดีกว่า
อยู่ในตัวเมืองสุรินนี่ค่ะก็เลยดำเนินการให้

ก็เก็บมาสามปีน่าจะหลายหมื่นบาทอยู่นะคะ
ธนาคารเพื่อให้คุณยายแลกเงินเองเลยดีกว่า
แล้วก็มอบเงินช่วยเหลือคุณตากับคุณยายเพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน บาท

อย่าคิดจะมาขโมยนะ ออกข่าวไปแล้วนะแบบเนี้ยเปลี่ยนที่หย่อนเงินใหม่ดีกว่า เอาก็พานักข่าวไปดูรู้ที่หย่อนเงินหมดแล้ว ทำไมฮะ
ยายหย่อนแบงค์พันธุ์ทั้งนั้นแหละ ต้องเปลี่ยนที่หย่อนเงินแล้วค่ะ
แต่ตานี่เก็บเหรียญอย่างเดียวเลย ใช่ค่ะ
ทำไมตาไม่มีแบงค์พันเลยเหรอตายายไปหย่อนหมดเลย
คุณยายมีแบงค์พันธุ์คุณตามีเหรียญคิดดูนะคะ
ต้องไปงัดไม้บ้านยาย คุณยายบอกเปลี่ยนที่แล้ว
เหลือสักใบสองใบหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เดี๋ยวให้ลูกหลานช่วยหาให้ใช่ไหมหากระโปรงกระเป๋าหาอะไร